อร่อยแซ่บถึงสวงกันไปแล้วแต่ถ้าเกิดเราขาดเรื่องนี้
มันจะไม่ครบรถตลอดข่าวคุณผู้ชมค่ะไปดูสับปะรดแปลกกันหน่อยค่ะ
ว่ากันว่ามาให้โชคให้ลาบจริงนะจ๊ะไปกันที่สวนยางพาราของนางชาลินี
ตรีกูดอยู่ที่หมู่เก้าตำบลดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
ภายในบริเวณสวนยางพาราเนี่ยนะคะเนื้อที่สิบเก้าไร่เนี่ยนะคะ
บอกละเอียดจังเลยนะคะมีการปลูกกล้วยมันสับปะหลังแล้วก็สับปะรด
แซมอยู่ในร่องกลางของยางพาราเจ้าของสวนเขาปลูกสับปะรดไว้ห้าสิบต้นนะคะ
โดยในจำนวนต้นสับปะรดที่ปลูกไว้มีอยู่เพียงหนึ่งต้นคุณผู้ชม
ที่ลักษณะออกผลมาแปลกประหลาดมากคือมีลักษณะแบน อันนี้
อันนี้เป็นสับปะรดทั่วไปแต่สับปะรดแปลกก็คือมันจะแบน
คล้ายกับรูปหัวใจมีความกว้างประมาณสามสิบห้าเซนสูงยี่สิบเซน
มีหัวจุกจำนวนสี่สิบเก้าหัวชาวบ้านเขานับแล้ว
ตาแบบนี้แผ่ออกมาเหมือนใบพัดเลยซึ่งมันก็จะไม่เหมือนหัวจุกสับปะรดทั่วไป
ใช่ไหมคะนอกจากนั้นค่ะห่างออกไปอีกหกสิบเมตรนะคะ
ยังพบสับปะรดประหลาดอีกต้นนึงแต่ว่าอันนี้คล้ายกับพญานาค
ดตัวอยู่มีลักษณะผลแบบแบนเช่นเดียวกันเลยนะคะ
เจ้าของสวนเลยเล่าให้ฟังว่าจุดที่พบสับปะรดเนี่ยนะคะกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
คืออยู่ดีก็สังเกตว่าเฮ้ยสับปะรดที่ปลูกไว้มันไม่เหมือนเดิมไม่เคยเห็นมาก่อน
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เลยแห่กันมาดูความประหลาดของสับปะรดลูกนี้ผลนี้กันนะคะ
และแน่นอนค่ะขอโชคขอลาบกันไปนะคะคุณผู้ชมดิฉันก็ได้ยินชาวบ้านเขาคุยกันว่าแบบ
มันจะถูตรงไหนอะมันจะขูดยังไงมันจะเออมันจะบาดมือ มันบาดมือนะคุณผู้ชมนะในไร่สับปะรดเนี่ยใบมันก็แหลม เลือกไม่ถูกเลยอะ
ระวังระวัง ดิฉันโดนบาดมาแล้ว
มันเป็นที่มาของคำว่าเนี่ยไม่เป็นสับปะรดเลย

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยวันนี้ก็จะออกอยู่แล้ว

คุณผู้ชมโชคดีแล้วก็ติดตามไทยรัฐทีวียาวกันไปจนถึงช่วงบ่ายเลย
เรามาว่าขอให้ผู้ประกาศข่าวและทีมงานร่ำรวยถูกหวยกันนะจ๊ะ

ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับกับทุกข้อความไลน์รวมไปถึงการร่วมสนุกในแฟนเพจตลอดข่าวของเรา

เดี๋ยวมาดูกันในแฟนเพจนั่นแหละครับว่าเราจะเฉลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดี